ต่อกันที่อีกหนึ่งคู่แล้วกันนะคะสำหรับพี่ใหม่สุคลธวาคุณผู้ชมบอกเลยว่าขยันสุดยิ่งใกล้ถึงงานวิวาเนี่ยก็ยิ่งขยันนะคะ
ทำงานงกงกงกวิ่งรอกถ่ายละครไม่ได้หยุดเลยล่าสุดค่ะมีโอกาสได้อัปเดตความคืบหน้าเลิกดีลงล็อกแล้ววันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะคะ
พร้อมกับเรียกค่าสินสอดว่าที่เจ้าบ่าวไปเบาๆสิบล้านคุณผู้ชมแถมประกาศเลยนะคะว่าแต่งปุ๊บพร้อมเปิดอู่มีทายาทปั๊บจ้า
ก็เรียกเขาไปสิบล้านไง แต่ว่า คือคือก็ต้องคุยกับคุณพ่อคุณแม่เอาเองอีกทีนึง
ใหม่เชื่อคำนึงว่า คนเขาเรียกว่าอะไรถ้าคนมันจะใช่หรือว่าคนมันจะคลิกอะ มันจะมีอะไรก็ไม่รู้ที่เหมือนรู้จักกันมาก่อน
มันเหมือนแบบผูกพันกันมาหรือรู้จักอะไรกันมาอย่างเงี้ยค่ะจริงอยากมีเลยเพราะว่าอยากให้อยากให้มีภายในปีหมู
แต่ซึ่งยังไงก็ไม่ทันอยู่ดี เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ท้องก่อนแต่งนะคะเราแต่งก่อนท้องก็น่าจะต้องแบบว่าปีหน้าเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้อยากมีลูกเพื่อตัวเอง
แต่ว่าอยากมีลูกเพื่อพ่อกับแม่เรามากกว่า นี่เขาก็ทำเพื่อครอบครัวอยากจะมีเบบีให้คุณพ่อคุณแม่ก็คือคุณคุณตาคุณยายนั่นเองนะคะ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เดี๋ยวดูฤกษ์ดี แล้วก็รอดูชุดแต่งงานด้วยนี่ขนาดค่าสินสอดเขาเรียกเบาๆแค่ สิบ ล้าน อุ้ยฉันขนลุกไปทั้งตัวเลยคุณผู้ชม